ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่กาลสินนะฮะ
เด็กชายวัยเจ็ดขวบคนหนึ่งถูกพบจมน้ำเสียชีวิต
อยู่ในคลองชลประธานแถวบ้านนั่นแหละ
ทีนี้เนี่ยข่าวมันบอกออกไปกันปากต่อปาก

คือพ่อกับแม่แยกทางกันน้องอยู่กับพ่อสองคน
แล้วพ่อเนี่ยอันนี้ปากต่อปากเขาบอกกันนะ
พ่อเนี่ยดุลูกไล่ลูกให้ไปตายยื่นเชือกให้ด้วย
ซึ่งทางครอบครัวของน้องบอกว่า
ขอชี้แจงหน่อยขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อของเด็ก
ให้กับทางฝั่งของครอบครัวของเด็กหน่อยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่
คือคนตายก็เศร้านะฮะแน่นอน
แต่ว่าคนเป็นเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
คือเขายืนยันว่าไม่มีนะฮะพ่อรักลูกดี
ไม่ได้มีการไล่ลูกให้ไปตายอะไรแบบนั้นอย่างที่ว่ากัน

ตามภาษาเวลาลูกกลับบ้านดึกลูกไปเล่นแล้วยังไม่กลับบ้าน
แต่พ่อไม่ได้ไล่ให้ลูกไปตาย
ไม่ได้ยื่นเชือกให้ลูกเพื่อจะประชดลูกอะไรลูกอย่างนั้นด้วย
เอาเรื่องที่เจอศพน้องก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ

กู้ภัยกู้ชีพนักประดาน้ำนะครับ
มาช่วยกันงมหาร่างน้องไตเติล

งมอยู่สามชั่วโมงก็เจอร่างเด็กนะครับ
คือร่างของน้องไตเติลเนี่ย
ลอยไปห่างจากจุดริมตลิ่งเนี่ย

นำขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วนะครับเสียชีวิตแล้ว
คือคนที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า เมื่อวานนี้เห็นน้องไตเติลยืนอยู่บนสะพานข้ามคลอง
ตรงคลองชลประธานบ้านบึงวิชัยตอนบ่ายสาม ก็ยังตะโกนถามเด็กอยู่ว่าเออมาทำอะไรแถวนี้
น้องไม่พูดอะไรนะครับ เขาก็ เดินผ่านไปตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
ขณะเดียวกัน พ่อของน้องบอกว่าตอนบ่ายสองยังนั่งกินข้าวอยู่กับลูกชายนะฮะ
ก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยบ่ายสามนี่จะไปอยู่แถวสะพานแถวนั้นได้ยังไง
แล้วสุดท้ายก็จมน้ำเสียชีวิต ที่ไปหากันตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนของน้อง
ให้ข้อมูลบอกว่าเห็นน้องเนี่ยกระโดดลงจากสะพานลงไปในน้ำ
พอเขาตามหากัน ก็เลยมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อเห็นเห็นไตเติลเนี่ยกระโดดลงไป
แต่ตอนที่ไตเติลลงไปเนี่ยกระโดดลงไปแล้วไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็บอกเพื่อนว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปเอง
เดี๋ยวจะกลับบ้านเอง ก็เพื่อนก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายน้องจมหายไป
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คือทางชาวบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยนะเขาอ้างว่า เขาได้ยินเสียงพ่อเนี่ย ดุเด็กมา
ลักษณะไล่ลูกให้ไปตายแล้วก็ยื่นเชือกให้กับลูกด้วย ซึ่งทางคุณพ่อเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะคุณย่าก็ยืนยันว่าไม่จริง
ครอบครัวของน้องก็ยืนยันว่าไม่จริง เพราะพ่อเขารักลูกของเขามากเขาอยู่กันสองคน ไม่รู้ว่าไปปากต่อปากกันยังไงยังไงต้องคือเห็นใจทางฝั่งของคนที่เขายังมีชีวิตอยู่ด้วย ค่ะ
คือเขาสูญเสียมันก็มากพอแล้วอันนี้เหมือนยาเย็ดตราบาปให้เขาอีกนะคะ
ถูกต้องเขาเลยบอกขอความเป็นธรรมหน่อยขอความเป็นธรรมให้กับทางคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของของเขาด้วย

คุณย่าบอกว่าหลานชายเนี่ยอยู่กับพ่อเพราะว่าแม่เขาแยกทางไปมีครอบครัวใหม่
ส่วนตัวของย่าอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่ผ่านมาไตเติลหลานชายชอบไปเล่นบ้านเพื่อน
ซึ่งอยู่แถวคลองชลประธานนั่นแหละ
และไตเติลก็ว่ายน้ำไม่เป็น

ถามว่าลูกชายเนี่ยตีหลานบ้างไหม
ย่าบอกก็มีบ้างก็ตามภาษา
เวลาหลานชายดื้อหรือว่ากลับบ้านดึก

เพราะว่าเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่ยังเล็กเลยอะตั้งแต่เกิดเลยอะนะฮะจนกระทั่งแยกทางกับภรรยาเขาก็เลี้ยงลูกของเขา

คุณย่าบอกขอฝากไทยรัฐเป็นสื่อกลางแทนครอบครัวหน่อย
คือบางคนก็พูดกันไปเรื่อยนะฮะ
อยู่หน้าโรงเรียนพิชัยสงเคราะห์นะฮะ

สะพานคลองชลประธานบ้านบึงวิชัยนะครับ
น้ำเนี่ยมีความลึกประมาณสามเมตร

ควร แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เจอศพกันเมื่อ
วานนี้ ชาวบ้านบอกว่าน้องไตเติลชอบปั่นจักรยานไปเล่นที่บ้านเพื่อน ซึ่ง
ก็คือบ้านของน้องไนซ์อยู่ห่างจากสะพานไปนิดเดียว นะแค่ถนนกั้น นี่นะฮะ
คุณยายของน้องไนท์บอกว่าไตเติลชอบมานอนเล่นที่บ้าน บางทีก็มา
เล่นที่บ้านคุณยายของน้องไนท์ ก็หาข้าวหาปลาให้กินก็มี เมื่อ
วานนี้ไตเติลขี่จักรยานมาหาไนท์ตามปกติ เห็นถือเชือกมาด้วย นะฮะ
ซึ่งไนท์หลานชายบอกว่าเห็นไตเติลเนี่ยโยนเชือกลงไปในน้ำแล้วก็
กระโดดตามเชือกไป ก่อนจะกระโดดลงไปเนี่ยยังบอกกับไนซ์ว่าไม่
ต้องหานะไม่เป็นไรเดี๋ยวสองทุ่มจะกลับบ้านเอง ไนท์เองก็เดิน
กลับมาที่บ้านก่อนแต่ไม่ได้บอกยายเพราะกลัวว่ายายจะดุเดี๋ยว
จะหาว่าแบบแอบชวนกันไปเล่นน้ำจนกระทั่งมีคนเขาตามหาตัว
ไตเติลนั่นแหละไนท์ถึงถึงเพิ่งบอกยาย ว่าเห็นไตเติลเขากระโดดลง
ไปในน้ำนะค่ะแล้วก็งมหากันสุดท้ายกว่าจะเจอร่างน้อง

พอมันตีมันพรบอกมาตนน้ำพอง
บักบางนี่ก็ได้ว่าจะตวนเด้มันสิตายบ่เออนาบ่ตายดอกหันหนูที่เรียนทาในป้าไปตวนเฮาหั่นบักนี่ก็ได้ว่าบ่ต้องตวนดอก มันสิตายน้ำเออน้าบ่ตายดอกเรียนทาข้าวเดียวบางนี่ก็ได้ขึ้นหัวเบิ่งกัน แม่มันขึ้นงอนสะพานตัวลงอีหลีอะซั่น
ก็ว่าบ่แม่นบักนี้ทั้งเว้าทั้งหัวกะก็บ่เชื่อมัน
แม่บ่เห็นมันโผล่ขึ้นมามันเฮ็ดจังสีเฮ็ดจังสีใส่มันวางสิ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับอย่างเจ้าของร้านค้าในพื้นที่
บอกว่าน้องไตเติลเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อยนะฮะเด็กดีนะครับ
แต่จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อยู่กับคุณพ่อสองคน
ซึ่ง นี่ฮะก็มักจะเดินมาที่ร้านอยู่บ่อยอยู่เหมือนกัน
ถ้าหนูจะอยู่หนูต้องถามพ่อถามแม่ก่อนแล้วก็ว่าอย่างนี้เนอะ
วันนี้วันหลังมาก็มานั่งอีกพอมานั่งอีกมันก็ง่วงนอนแล้วเด็กเนอะ
ก็เลยบอกเข้าไปนอนตรงนั้นไปลูกแต่ไม่ได้ถามอีกเขาก็ไม่พูด
พอค่ำต่อค่ำแล้วก็ให้กินมากกินขนมแหละแกก็กลับ
แต่ก็ไม่ได้นึกหรอกว่าจะครอบครัวก็จะยังไงแล้วพอป้ามาอยู่ใหม่
วันนี้ทางครอบครัวก็รับศพน้องมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจในวันนี้เลยนะครับหลังจากที่เจอร่างเมื่อวาน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณพ่อก็ยังทำใจไม่ได้
ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับส่วนคุณแม่น้องก็มานะครับในวันนี้
คือทางญาติญาติทางครอบครัวของน้องไตเติลก็ฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
อยากจะให้ช่วย ชี้แจงแทนครอบครัวด้วยไอ้กระแสข่าวที่ออกมา
แล้วก็โจมตีพ่อว่าไล่ลูกให้ไปตายยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ส่วน เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้อง
ก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
แต่ทางครอบครัวเองตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กนะครับ